ทุกผู้ชมครับแวะไปดูเรื่องราวของสอสอที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในขณะนี้ ค่ะ
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไลสสบัญชีรายชื่อหนึ่งเดียวของพรรค
ซึ่งประกาศแล้วว่าไปอยู่แนวร่วมกับพักพลังประชารัฐในการจัดตั้งรัฐบาล
มีคลิปต่างต่างของเขาออกมาเยอะแยะไปหมด คลิปที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือคลิปนี้ฮะ ใช่
เกี่ยวกับเรื่องตอนที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
เคยเป็นกลุ่มแกนนำผู้นำยกพวกไปตีรันฟันแทงอะไรอย่างนี้
วันนี้ถึงขั้นต้องไปขอขมาที่มหาวิทยาลัยเพราะว่าบรรดาศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน
เขาจะร่วมลงชื่อเพื่อขอถอดถอนจากการเป็นสิทธิ์เก่าของสถาบัน
ไปฟังคลิปนี้ก่อนนะฮะว่าเขาเคยพูดไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ
เพื่อนพี่ตอนนี้หนีอยู่เกาะกงนะฮะเผอิญว่าแทงรุ่นพี่ตายนะฮะ
แทงรุ่นพี่ตาย ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือปิดข่าวตอนนั้นนะ
ปกติเวลาใครมีเรื่องกันที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือเขาจะต้องมาหาพี่ก่อน
เพราะพี่จะรู้ทุกซุ้มว่าเป็นซุ้มของใคร นะฮะ ตอนนั้นพี่เป็นประธานชมรมพ่อกายนะฮะ
มีพวกคำหามเป็นสมาชิกพรรคอยู่ห้าพันคน พี่ไม่ใช่คนติ่มนะ
ไม่ใช่คนติ๋มไปถาม ไปถาม เพื่อนพี่ได้
ที่จบวิศวะรุ่นเดียวกันจบเตรียมวิศวะรุ่นเดียวกัน นะฮะ
ไปถามว่าพี่โหดขนาดไหนนะครับ นักการเมืองไม่กล้ายุ่งกับพี่แล้วกัน
คลิปนี้เมื่อ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะฮะ แต่ถูกเผยแพร่หนักในช่วงเวลานี้นะครับ ค่ะ
ก็ทำให้บรรดาสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ปัจจุบันของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ย
เขาก็ออกมาวิภาควิจารณ์กันเยอะใช่บอกว่าเอ๊ะสถาบันเขาไม่ได้มีเรื่องของการยกพวกไป
รบราฆ่าฟันทะเลาะวิวาสอะไรกับที่อื่นอย่างนั้นนะอืมอ่า
เป็นซุ้มซุ้มซุ้มซุ้มอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีนะ ค่ะสถาบันเขาก็เสียหายอะ
ถึงขั้นลงชื่อจะขอถอดถอนนายมงคลกิจออกจากการเป็นสิทธิ์ของสถาบัน ค่ะ
วันนี้นายมงคลกิจเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ
ตั้งใจจะไปขอขมาพระบรมราชานุสวรีพระบาทสมเด็จ
คนก็ไปรอเยอะแยะไปหมดนะคือเขาก็ไปขอเข้าพบอาจารย์
ผู้บริหารของสถาบันเพื่อขอเข้ามาเกี่ยวกับสิ่งที่พูดไป
การกระทำที่ทำไป สิทธิ์เก่านักศึกษา
ก็มารอดูกันเยอะฮะ นายมงคลกิจบอกว่าคลิปวีดีโอที่
มีการพูดพิงถึงสถาบันจนทำให้สถาบันเสื่อมเสียชื่อเสียง
อย่างที่ท่านฟังเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งเรื่องมันจบไปแล้ว คลิปมันนานแล้ว
แต่กลับมีฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลเอาคลิปมาตัดต่อเนื้อหาให้มันสั้นลง
แล้วก็ตั้งใจเอามาปล่อยเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิด
จนเกิดความเสียหายกับเขาซึ่งเขาก็แจ้งความดำเนินคดี

ทีนี้ค่ะทางด้านของรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร
นายวรวิทย์จตุรพาณิชย์บอกว่าสถาบันไม่สบายใจนะคะ
กับข้อความที่นายมงคลกิจพูดออกไป
การที่มาขอโทษเป็นสิ่งดีแต่อย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก

ก็เรื่องราวเหมือนจะจบลงแค่นี้แต่ว่า
ขณะที่สื่อมวลชนกำลังสัมภาษณ์นะคะ ครับ
ก็มีสิทธิ์เก่าสิทธิ์ปัจจุบัน
ไปรอดูการตอบคำถามเนี่ยจังหวะนี้นะคะของนายมงคลกิจ
แล้วก็ถามกลับนายมงคลกิจว่าจะรับผิดชอบยังไง
สถาบันเสื่อมเสียชื่อเสียงไปแล้วเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง
พวกเราไม่เคยทะเลาะกันเลย
สภาผู้แทนราษฎร ถ้าคุณโกหก
แล้วตรงวงนี้ก็แยกย้ายกันไปนะก็จบลงด้วยประมาณแบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นนายมงคลกิจก็ บอกว่าผมก็แถลงไปหมดแล้ว
ก็ขอโทษกันแล้วกันไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว ท่าทีก็อ่อนลงเยอะนะ ค่ะ
ไม่เหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นเขาก็ตั้งใจจะเดินออกไป
ที่ทุกคนเคารพบูชาค่ะนะฮะแต่ปรากฏว่ามีสิทธิ์เก่ากับสิทธิ์ปัจจุบัน
ดักรอนะฮะจนสุดท้ายแล้วต้องยกเลิกการเดินทางไปขอเข้ามานะครับ
เพราะอะไรก็เนี่ยฮะบรรยากาศแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ

ก็มีไปโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวไว้
ประมาณว่าวันนี้ทุกคนอาจจะไม่ชอบเขาเกลียดเขา
แต่สักวันหนึ่งเขาจะทำให้ทุกคนรักเขาให้ได้

ค่ะแต่เวลาอะไรที่ออกไปผ่านโลกโซเชียลอะค่ะ